อันนี้เป็นการรวมไฟลุกหรือยังไงเพราะว่าเมื่อกี้ไหม้โรงเรียนแล้วใช่ไหม
อันนี้ไหม้รถค่ะรถคันนี้กำลังจะเอานมเปรี้ยวไปส่ง
แล้วไฟมันลุกไหม้ตรงห้องเครื่องแบบนี้คุณเออมันมาได้ยังไง
มันเกิดจากอะไรอะนะคะนี่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ช่วงค่ำๆหน่อยนะกู้ภัยสว่างจัญญาธรรมบุรีรัมย์ก็ต้องฉีดน้ำสกัดค่ะ
ไฟที่ลุกไหม้ห้องเครื่องรถกระบะคันนี้เป็นกระบะติดคอก
ดัดแปลงเป็นรถส่งนมเปรี้ยวนะคะแล้วดูสิเปลวไฟลุกไหม้
โดยเฉพาะตรงกระโปรงหน้าเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ใช้เวลาในการฉีดน้ำ
ดับไฟอยู่สักประมาณยี่สิบนาทีค่ะจุดตรงนี้อยู่ตรงหน้า
บ้านพักคนชราถนนเส้นบุรีรำคูเมืองฝั่งขาเข้า
อำเภอคูเมืองที่บุรีรำนะคะคนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ย
อย่างนายมงคลเขาเล่าให้ฟังบอกว่าผมอะ
กำลังจะกลับบ้านหลังจากที่ผมเลิกงาน
ผมเห็นรถกระบะคันนี้จอดอยู่แล้วควันมันขึ้นมาแล้วอะค่ะ
คนขับกระบะเองเนี่ยเดินวนไปวนมาด้วยความตกใจ
คือแปลว่าตอนนั้นคนขับกระบะเองเขาไม่ได้นั่งอยู่ในตัวรถแล้วนะ
เห็นความผิดปกตินี้ก็ออกมาเดินอยู่ข้างรถแล้วก็ตะโกน
คือคนที่เห็นเหตุการณ์ตะโกนบอกให้อยู่ห่างจากตัวรถ
แล้วก็รีบเข้าไปช่วยก่อนเลยแต่ว่าไฟมันเริ่มลุกแรงขึ้น
จึงแจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยนะคะตัวเจ้าของรถเองก็คือคุณบอย
บอกว่าผมส่งนมเปรี้ยวกำลังจะเอานมไปส่งให้กับลูกค้า
ทางฝั่งซ้ายของตัวรถตรงปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง

ทีนี้ก็ต้องประคองรถเข้าข้างทางก่อนเลยค่ะ

ควันมันพุ่งขึ้นมาแล้วก็ลุกไหม้เลย
เลยต้องรีบวิ่งออกมากลัวว่าอยู่ใกล้
ถ้าเกิดมันเกิดระเบิดขึ้นมาจะได้รับอันตราย
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบนะว่าไอ้ที่ไฟมันเกิดขึ้น
จากตรงตัวปั๊มน้ำมันของรถเนี่ยมันจะเกี่ยวอะไรกันบ้างนะคะ